เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพนะครับ
ก็ต้องเจอกับความล่าช้าเนื่องจากว่าเกิดเหตุขัดข้อง
จากสถานีสยามมุ่งหน้าไปสู่สถานีราชดำริ
เนื่องจากว่าระบบจ่ายไฟไม่เข้าขบวนรถนะครับ
จำนวนมากแล้วก็ได้นำเผยแพร่ภาพลงในสังคมออนไลน์นะครับ
หลังจากรถไฟฟ้า บี ที เอส ขัดข้องในช่วงเวลาหลังเลิกงาน
ว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส จากสถานีสยามมุ่งหน้าสถานีราชดำริเกิดขัดข้องทำให้ขบวนรถไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีสาเหตุเกิดจากกระแสไฟฟ้าไม่เข้าไปในขบวน
ทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องแก้ไข
โดยนำรถอีกขบวนมาลากจูงออกไปให้พ้นการกิดขวาง
ส่วนผู้โดยสารก็ให้เปลี่ยนไปขึ้นขบวนอื่นและใช้วิธีจัดการเดินรถใหม่ชั่วคราว
โดยให้ผู้โดยสารไปเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีราชดำริและเดินรถสายสีลม
จากสถานีราชดำริไปบางว่าหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ได้รถลากขบวนรถที่มีปัญหาออกนอกระบบบริการ
แล้วก็สามารถกลับมาเดินรถได้เป็นปกติครับ